คนนี้หน่อยคือไปรับผลการตรวจว่าเธอนั้นติดโควิด สิบเก้า หรือไม่
ปรากฏว่าพอรับออกมาแล้วโอ้โหติดโควิดสิบเก้าจริง

ฮะเครียดนะฮะจนเธอคลุ้มคลั่งเลย

คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้จริงมีการนำเสนอข่าวไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
แต่วันนี้เราตามความคืบหน้าอาการของเธอให้นะครับ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงบ่ายกันก่อนนะฮะ
โอ้ท้ายที่สุดนะฮะตำรวจสามารถเอาเหล็กง่ามเข้าไปควบคุมตัวเธอไว้ได้นะฮะ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
บริเวณสวนหย่อมด้านหน้าของอาคารประชาธิปกศักดิเดตนะครับ
โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จังหวัดจันทบุรี
ผู้หญิงคนนี้วัย สี่สิบเก้า ปี เธอเพิ่งไปรับผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า มา
และทราบว่าตัวเองติดโควิด สิบเก้า เธอเครียดจัดฮะเธอคุ้มคลั่งครับ
ทำไงบ้างฮะนี่เอาไม้กวาดที่อยู่แถวนั้นมาฟาดตามพื้น
บางทีฟาดศีรษะตัวเองนะครับแล้วก็เหมือนมาล็อกคอตัวเองไว้แบบนี้นะครับ
แล้วก็โอ้โหด่าทอเครียดจัด
โดยเฉพาะเวลามีคนเข้ามามุงมากเธอยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เลย
ประชาชนที่มาใช้บริการคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
แตกตื่นเลยเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย
และอีกอย่างเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานยากขึ้นในการควบคุมตัวเธอ
เพราะผู้หญิงคนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ผู้หญิงคนนี้นะฮะอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ก็อย่างที่เห็นเกิดอาการเครียด
แล้วก็ทีนี้ทางรอปภของโรงพยาบาล
พยายามเข้าควบคุมสถานการณ์ เข้าไปพูดคุยแต่ไม่เป็นผล
หมอพยาบาลก็วอใส่กันนะบอกว่าเอายังไงดีกับเคสนี้
และท้ายที่สุดต้องให้ตำรวจสพเมืองจันทบุรีเข้ามา
รวมถึงมีเหล็กง่ามแบบนี้ควบคุมตัวของผู้หญิงคนนี้ไว้ได้
โดยก่อนจะควบคุมตัวได้นะคุณโอ้โหเมื่อกี้เห็นไหมฮะ
ว่าเธอโยนไม้กวาดใส่เจ้าหน้าที่
แล้วก็ถือเหมือนท่อนอะไรคุณท่อนไม้หรือท่อนเหล็กนี่แหละ

เข้าใส่ที่โล่ของเจ้าหน้าที่ปลาก้อนหินใส่

อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะตอนที่ถมน้ำลาย
เพราะว่าอย่างที่บอกเธอเป็นโควิดแล้วน้ำลายมันคือสารคัดหลัง

ใช่ครับใช้เวลาในการควบคุมตัวสิบนาทีนะฮะ
ส่งให้ทีมแพทย์พยาบาลนำตัวไปรักษาต่อต่อไปนะครับ
เพราะว่าต้องล็อกตัวเธอไว้ที่เตียง
แต่ว่าเธอก็มีอาการอ่อนเพลียอ่อนแรงแล้วเหมือนกันนะครับ
จากการสอบถามลูกสาวของผู้หญิงคนนี้
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าแม่ทำงานเป็นคน
แล้วก็มีแรงงานที่อยู่ในล้งจำนวนมาก
ปรากฏว่าเขามีการตรวจเชิงรุก
และพบว่าคนงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายคน
ทีนี้แม่กับเพื่อนคนงานที่เหลือ
ก็พากันมาตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
และเมื่อวานเป็นเวลาที่ต้องเดินทางมาฟังผลการตรวจ

พอแม่รับทราบผลการตรวจแล้ว
แม่สติหลุดเลยนะครับเพราะเครียด
เพราะแม่รู้แหละว่าต้องใช้เวลาในการรักษาตัวหลายวัน
ต้องหยุดงานต้องขาดรายได้
ลูกสาวก็บอกว่าขอโทษพี่พยาบาลพี่หมอ

ทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราไปติดตามความคืบหน้าให้
ว่าอาการของผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานเธอเครียดเธออารวาสแบบนี้ก็ความดันขึ้นแหละคุณ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรักษาโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแห่งนี้แหละครับ
อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์พยาบาล
และที่สำคัญอีกอย่างคุณต้องมีจิตแพทย์คอยดูแลอาการควบคู่ไปด้วย

คืออารมณ์ของผู้หญิงคนนี้สงบขึ้นเกือบเป็นปกติแล้ว
แต่ทีนี้ยังไม่สามารถส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามได้
เพราะว่าจริงอาการทางร่างกายของเธอไม่เท่าไหร่
แต่อาการทางจิตใจของเธอจะต้องดูแลช่วยเหลือต่อไปนะครับ
เพราะเขากลัวว่าถ้าไปโรงพยาบาลสนาม
จะมีหมอจิตเวทคอยดูแลหรือเปล่า
ทางโรงพยาบาลแห่งนี้พระปกเก้าเนี่ยนะฮะ
ก็เลยต้องกักตัวเอาไว้ก่อนนะครับ
ส่วนสาเหตุก็อย่างที่บอกไปคือ
ลูกสาวเมื่อเช้าก็พูดกับนักข่าวอีกนะ
บอกว่าแม่เครียดจริงเธอก็ได้คุยกับแม่เหมือนกันนะครับ
ได้คุยแบบห่างๆนะคุณอยู่ห่วงๆเพราะว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับแม่เนี่ยเครียดเหลือเกินเพราะว่าต้องหางานทำและทีนี้พอมันตกงานในช่วงของรักษาตัวแบบนี้ไม่ได้ทำงานเนี่ย
รับไม่ได้หลังจากที่ผลตรวจออกมาว่าติดเชื้อ
แม่ก็เลยช็อกสติหลุดไปจริง

บอกแม่เมื่อวานแม่เนี่ยโอ้โหสติหลุดจริง
เครียดใช่ไหมลูกสาวก็พยายามปลอบใจเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ทีนี้ทั้งลูกทั้งญาติก็บอกว่า

ที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ดูแลด้วยนะครับ

กังวลว่าจะติดไหมก็เครียดหนักแล้ว
พอติดอีกยิ่งเครียดหนักเลยนะ
ใช่ค่ะแต่คือก็ต้องให้กำลังใจแหละ
มันไม่ใช่ว่ารักษาไม่หายมันก็มีโอกาสรักษาหาย
มันไม่ใช่ว่าเป็นแล้วจะเสียชีวิตเสมอไป

อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจด้วยก็คือ
คนที่ติดแล้วรักษาตัวหายแล้ว
เขาก็กลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ
ดูแลตัวเองให้ดีเหมือนเดิมทีนี้